จะบอกคุณผู้ชมว่าเอามาเตือนภัยเวลาเกิดสมมุติ

แต่แม้ดันจ่อเหลือเกินแล้วมันเหมือนจะเลี้ยวไม่ทัน
คุณอย่าไปฝืนและเลี้ยวทันทีแบบกระทันหันนะ
เลยก็คือเลยไปเดี๋ยวไปปั๊มหน้าไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคือเลี้ยวเลยหักเลยเอาจริงเขาก็มาจากตะเลนตรงนั้นแหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่าคือกลายเป็นคอมเมนต์มันก็มากมายนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้กำลังจะถามเป็นคำถามว่า
คุณผู้ชมเห็นภาพคลิปนี้มองว่าใครผิดใครถูก
ถ้าเอาตามกฎหมายรถที่อยู่ฝั่งนั้นต้องการจะเข้าเลนฝั่งเลี้ยวขวาใช่ไหม ใช่

นี่แหละก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ชาวเน็ตบอก
รถเก๋งคันนี้คืออยู่ดีตัดเลี้ยวเข้าเพื่อที่จะเข้าปั๊มน้ำมันตรงนั้น

แล้วกลายเป็นว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เขามาทางตรงเขาเบรกไม่ทัน
ก็เลยพุ่งชนกันอย่างที่เห็นแบบเต็มเต็มโอ้โหคุณคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นผู้ชาย
เขาบอกว่าพุ่งขึ้นไปบนฝากระโปรงรถเก๋งเลยนะแล้วก็ยังดีที่ลงมายืนอยู่แบบนั้นได้
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะคะ ใช่ต้องจุกสิ แต่จุกนะอย่างนี้
ระวังกันหน่อยนะจะซ้ายจะขวาจะเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนล่วงหน้า
ไม่ใช่นึกอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวกระทันบางคนเนี่ยดิฉันเคยเจอนะ
เปิดไฟเลี้ยวตรงจุดที่คุณเลี้ยวเลยอะ เปิดปุ๊บเลี้ยวปั๊บ
เฮ้ยมันไม่ทันนะเพราะเราไม่เห็น
ให้เวลาคันหลังเขาตั้งสติด้วย ใช่ให้เวลาเราด้วย